ส่วนทางฝากฝั่งภาคอีสานนี่ตอนนี้เขาบอกภาคอีสาน
ก็ได้รับผลกระทบมากเหมือนกันนะครับ

คือ สิบสอง อำเภอนะครับ
อุบลราชธานีเดือดร้อน แปด ตำบล

บึงกาลกาลสินยะโสธรระดับน้ำลดลง
แต่ภาพรวมของประเทศยังมีเก้าจังหวัดสามสิบห้าอำเภอ
ที่ถือว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
ดังนั้นตรวจสอบฝากฝั่งภาคอีสานกันบ้าง
สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดหนองคายช่วงนี้
ยังมีฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดน้องคาย
เริ่มลดลงบ้างแล้วนะครับโดยอยู่ที่ระดับเก้าเมตรเศษ
ลดลงจากเดิมยี่สิบสามเซนติเมตร
และมีแนวโน้มทรงตัวครับหรือว่าเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
ขณะที่ปริมาณน้ำที่ไหลลงลำห้วยโมง

ทำให้ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงน้ำห้วยโมง
ต้องเปิดประตูระบายน้ำทั้งสี่บาน
เพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขง
แล้วก็ป้องกันน้ำในลำห้วยที่ไหลมาจาก
จังหวัดหนองบัวลำพูและอุดรธานี
ในการเอ่อท่วมพื้นที่ทางการเกษตรในอำเภอท่าบ่อ
แล้วก็ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับก็ครอบคลุมพื้นที่ หกหมื่น ไร่
ทั้งยังเป็นการพร่องน้ำในลำห้วยนะฮะ
เพื่อเป็นการรองรับน้ำฝนในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานี
อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปตอนแรกนี้
บลราชธานีเดือดร้อน แปด ตำบล
ระดับน้ำในแม่น้ำชีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เราก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์แม่น้ำชีถือว่ายังวิกฤตนะครับ
โดยที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชีบ้านธาตุน้อยตำบลธาตุน้อย

แล้วก็ห้ามชาวบ้านนำเรือออกหาปลาจับสัตว์น้ำอย่างเด็ดขาด
จากระดับน้ำสูงแล้วก็มีมวลน้ำจำนวนมาก

เมื่อวานนี้น้ำจากแม่น้ำชีล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร

ซึ่งถูกน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมมานานร่วมหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
มีชาวบ้านอำเภอเคืองในได้รับผลกระทบเกือบ สองพัน ราย
แล้วก็พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่
ซึ่งสถานการณ์น้ำในแม่น้ำชีช่วงนี้

ยังมีมวลน้ำจากจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็จังหวัดยะโสธรไหลลงมาสมทบ
ประกอบกับในช่วงของวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก สิงหาคม

จะมีฝนกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

ทางด้านของจังหวัดยะโสธร
พื้นที่นาข้าวของชาวบ้านในตำบลค้อเหนืออำเภอเมือง
ซึ่งเป็นพื้นที่ตามแนวรุ่มน้ำ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังนานกว่า สอง สัปดาห์
โดยขณะนี้แม้ว่าน้ำที่ท่วมนาข้าว
จะลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ
อย่างที่บอกไปนะครับรายงานของยะโสธรก็บอกว่า
ตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วสถานการณ์คลี่คลาย
แต่ว่าน้ำที่มันเคยท่วมก่อนหน้านี้
ทำให้ข้าวนาปรังแล้วก็นาปีเน่าเสียหายเป็นจำนวนมาก
นายสมรนวลรักษาชาวนาวัย สี่สิบหก ปีก็บอกว่า
ต้องว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่
มาช่วยเกี่ยวข้าวนาปรังที่เน่าเสียหายเกือบทั้งหมด
เพื่อจะได้ลงมือทำนาปีรอบใหม่ให้ทันฤดูกาล
พบว่ามีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมกว่า๑แสนไร่
โดยพืชผลส่วนใหญ่จะเป็นนาข้าว
มันสัมปะหลังปาล์มแล้วก็อ้อย
ส่วนพื้นที่นาข้าวที่ถูกน้ำท่วมมีมากถึงหนึ่งแสนไร่นะครับ
แล้วก็คาดว่าจะได้รับความเสียหายอีกกว่า แปดหมื่น ไร่ครับ